เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบ
ก็คือวันที่สิบแปดนี้นะคะ
คือมีวันเดียวมีเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
มีความกังวลว่านายกรัฐมนตรีจะมาหรือเปล่า
เพราะวันนั้นมันไปตรงกับวันที่สารรัฐธรรมนูล
นัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องว่านายก รัฐมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า อืมคือ
คือประเด็นนี้ฝ่ายค้านเขามีการร่วมกันรายชื่อ

ไปยื่นคำร้องให้ประธานสภาพผู้แทนรัศดรก็คือคุณชวนหลีกภัย
ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
เรื่องของคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีว่ามันขาดคุณสมบัติไหม

สารรัฐธรรมนูลล่าสุดวันนี้มีคำนัดคำออกมาแล้วนะคะ
ว่าจะมีการให้ฟังในวันที่สิบแปดกันยายน

และนี่แหละมันไปตรงกับวันที่ฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ทำให้สสฝ่ายค้านค่ะออกมาแสดงความกังวลนะ
ว่านายกรัฐมนตรีจะใช้เรื่องนี้หรือเปล่า
เลี่ยงไม่มาฟังการชี้แจงหรือไม่มาชี้แจงต่อสภาในวันเดียวกันนั้น
ซึ่งนายสุธินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านพร้อมสสฝ่ายค้านนะคะ
วันนี้ก็มีการประชุมร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
พอประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ
ทวนเลื่อนวันอภิปรายให้มันเร็วขึ้นหน่อยได้ไหม
จากวันที่ สิบแปด มาเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ
ขณะที่นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วเป็นสสน่าน
พักเพื่อไทยระบุว่าการอ่านคำวินิจฉัย
น่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง
เชื่อว่านายกรัฐมนตรีน่าจะมาชี้แจงในสภาได้
ถ้าสมมุติไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะถ้ายังยืนยันว่า
เป็นวันที่ สิบแปด กันยายนอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมูลร้องของเรานะครับ ความสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ก็จบลง นั่นหมายว่าประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายก ทุกอย่างก็จบ ใช่ไหมครับ เพราะจบด้วยคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ความจำเป็นที่เราจะอภิปรายถามว่าจำเป็นอยู่ไหมเราก็อาจจะจำ
เป็นที่จะอภิปรายอยู่ แต่อย่างไรก็แต่เนี่ย
ความสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีจบไปแล้ว ตามคำวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติ
ก็จะขอหารือท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
วันที่สิบแปดเราก็จำใจรับแล้วนะ เราไม่ได้มากเรื่องนะ
แต่ว่าพอมีเรื่องของศาลเข้ามา เราก็เห็นว่ามันจะเสียการใดการหนึ่ง
เราก็เลยคิดว่าเวลาที่เหลือจะลองทบทวนดีไหมคำวินิจฉัยของศาลถ้าชี้
อันนั้นเป็นเรื่องคุณสมบัติการเป็นเจ้าหน้าที่โอนของรัฐหรือไม่
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของ หนึ่งห้าสอง ที่เราจะพูด เพียงแต่ว่าเกี่ยวกันตรงที่นายกจะไปอ้าง
เอาเวลาตรงนั้นแล้วหนีไม่มาพูดมาตอบที่สภาเท่านั้นเอง
ท่านสุธินคลังแสงท่านฟังชัดๆท่านฟังดีๆท่านสบายใจได้
ไม่ต้องกังวลนะคะว่านายกจะไปใช้ข้ออ้างว่าไปฟังสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณี
เรื่องของคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี เพราะว่านายกรัฐมนตรีวันนี้ยืนยันเลยนะคะว่า
วันที่ สิบแปด กันยายนนี้จะส่งทีมกฎหมายไปฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ส่วนตัวเองเนี่ยจะเข้าไปฟังการอภิปรายในสภา แต่หากมีภารกิจก็จะออกขอขอตัวมาเป็นระยะ
อาจจะกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าระยะนี้นะท่านบอกว่าอยากให้เข้าใจจริงอยากให้เห็นใจกันจริง
เพราะภารกิจมันเยอะส่วนที่ระบุว่าเรื่องนี้ได้มีการลงพระปรมาภิไธยไปแล้ว
ถือว่าจบใช่หรือไม่นายกบอกว่าควรจะรู้นะ คนที่เป็นวิญญูชนเนี่ยควรจะรู้นะว่าอะไรควรไม่ควร
ยืนยันนะคะว่าจะชี้แจงเท่าที่จะสามารถชี้แจงได้และจะทำอย่างไรไม่ให้ไปก้าวล่วงถึงสถาบันเบื้องสูงค่ะ
ไม่รู้ก็ก็แล้วแต่คนจะคิดสิ เพราะฉะนั้นคุณควรจะรู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะเข้าใจไหม วินยูชน ผมก็ชี้แจงไปเท่าที่ผมชี้แจงได้
แล้วทำไงจะไม่ทำให้ก้าวล่วงไปถึงสถาบันอะไรต่างเหล่านี้นะ ท่านก็เห็นหมดทุกอย่างอยู่แล้วล่ะ
แต่มันก็เป็นประเด็นนะนะผมก็เข้าใจ ผมก็อยากจะบอกว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าบอกว่าเคารพรัฐธรรมนูญกัน
แล้วที่ผ่านมาไอ้ที่ว่าเคารพเคารพกันมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างไปดูตรงนั้นไป
อีกหนึ่งเรื่องนะวันนี้เนี่ยคุณคะเป็นข้าวกล่องที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
ไปตรวจน้ำท่วมที่สุโขทัยพิศนุโลก กระเพราอะไรเนี่ยกระเพราไก่ไข่ดาวป่ะ
แต่มันไม่ใช่อยู่ที่เมนูอาหารค่ะมันอยู่ที่กล่องที่เอามา
อยู่ที่กล่องนะคะคือคนที่เขาโพสต์ไว้เนี่ยก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

อยากจะโพสต์เพื่อให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีแก่นายกว่าเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย

ไปทำที่ไหนก็ทานอะไรก็ได้เนี่ยนะคะแต่มันมีดราม่า
ช่วงนี้เขากำลังลนรงค์ด้วยนะการใช้พลาสติกเนี่ยนะคะ
คนก็เลยไปถามนายกรัฐมนตรีเหมือนกันเรื่องนี้นายกบอกว่า
วิพากษ์วิจารณ์การใช้กล่องพลาสติกบรรจุอาหารระหว่างลงพื้นที่
โคศกธรรมเนียบได้โพสต์ลงทวิตเตอร์เอาไว้
ไม่ทราบว่าเขาจะเอามาให้รับประทานแบบนั้นเพราะขึ้นเครื่องบินไป
จะไม่รับประทานก็ไม่ได้แล้วก็มีการเอาไปโพสต์ต่อเนี่ย
ซึ่งก็ได้กำชับไปแล้วว่าต่อไปนี้อย่าให้เห็นอีกนะ
หมายถึงอย่า ให้เห็นโพสต์หรือว่าอย่าให้เห็นใช้พลาสติก เออ
ไม่รู้คุณ ก็ในเมื่อโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านโพสต์เองไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมื้อแรกวันนี้ของนายกระหว่างลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน
ให้กำลังใจในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมท่านโพสต์เอง
ถ้าจะบอกว่าอย่าให้เห็นเนี่ยต้องบอกตัวท่านเองนะ
อย่าให้เห็นว่าโพสต์ อย่าให้เห็นว่าใช้พลาสติกอีกนะ
ประชาชนช่วงนี้เขากำลังรณรงค์อยู่นะคะ
พูดถึงเรื่องนี้ก็รณรงค์เรื่องการใช้หลอดเช่นเดียวกันนะคะ